ตรงนี้คือหมู่บ้านพม่าเสรี ครับผมก็จะเห็นเลยนะครับ
คุณผู้ชม มิ้นดูสิฮะ คือครึ่งล้อเลยครับ
หมู่บ้านทิพมาศเสรีถนนปานวิถีอยู่ที่ตำบลบางบ่อเนี่ย
รถจมน้ำ เดิมทีตรงนี้คือถนนแต่นี่คือกลายเป็นคลองครับ
เพราะว่าน้ำระบายไม่ทันแล้วหลายหมู่บ้านก็จะเจอแบบนี้เหมือนกันนะครับ
ชาวบ้านบางคนบอกตรงๆเอารถเข้าออกหมู่บ้านไม่ได้
แล้วบางคนหนักกว่านั้นคือข้าวปลาอาหารยังไม่ได้กินเลยครับ
ตั้งแต่มื้อเช้าบ้านบางหลังเนี่ยขาดแคลนน้ำดื่มด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเร่งสูบน้ำออก แต่ก็ยังทำได้ไม่มากเพราะว่าอะไร
คือน้ำจากหมู่บ้านเนี่ยจริงแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชม
ต้องระบายออกไปที่คลองกัญญาแต่ปัญหาคือว่าไอ้ที่คลองกัญญาเนี่ย
น้ำมันก็สูงระดับเนี่ยเกือบจะเท่ากันกับระดับน้ำในหมู่บ้าน
ดังนั้นทำยังไงล่ะครับสูบน้ำออกจากหมู่บ้าน
จะไปลงคลองแต่น้ำในคลองก็สูงอยู่เหมือนกัน
ไม่มีที่ไปครับ ดังนั้นได้แต่หวังครับว่า
ถ้าฝนไม่ตกลงมาซ้ำถ้าไม่ตกซ้ำนะฮะ
นี่ภาพตอนกลางวันเนี่ยจะเห็นเลยว่าท่วมเข้าไปในบ้าน
จอดรถในบ้านก็ท่วมครับ ถ้าฝนไม่ซ้ำอีก สองสาม วัน
สถานการณ์น่าจะกลับสู่ภาวะปกติ
นี่คือในรถครับมิ้นท์คุณผู้ชม
นี่คือเบาะที่นั่งตรงคนขับและนั่นพวงมาลัยรถเห็นไหมฮะ
ที่วางเท้านี่คือเจิ่งนองไปด้วยน้ำครับ
คือจมแล้วอะค่ะ ใช่ครับ
ชาวบ้านบอกเลยว่าคือวันนี้ต้องลางาน
ไปทำงานไม่ได้ออกไปซื้อของก็ไม่ได้
คือต้องไปเก็บผักในซอย
เพื่อจะเอามาทำกับข้าวกับปลาครับ
เดือดร้อนมากอยากให้หน่วยงานเร่งช่วยเหลือ

เพราะออกไปซื้อข้าวปลาอาหารเองไม่ได้
ชาวบ้านบอกอีกครับ อยู่มาสิบกว่าปี
ไม่เคยท่วมขนาดนี้ครับ เด็ดอะไร อันนี้เด็ดยอด ยอดมะรุม มีแต่ไอ้ปลานิลค่ะแช่อยู่ในช่องฟรีซเพราะว่าเอาไปซื้อกับข้าวไม่ได้ ยอดอะไรพี่ ยอดมะรุมเอาไปทำอะไรครับ ออกซื้อกับข้าวไม่ได้
ติดอยู่ในหมู่บ้าน อันนี้มันมีกี่หลังคาเรือนนะ หลายหลังคาเรือนใช่ไหม ก็คือเข้าออกไม่ได้ ตอนนี้ โอ้หลายอยู่ค่ะเยอะ อยู่ ใช่
เดือดร้อนเรื่องอาหาร เรื่องอาหารเรื่องน้ำดื่มอะไรอย่างเงี้ยนะ อ๋อครับ ใช่ค่ะเดือดร้อนเรื่องอาหาร ทำไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ เราได้คุยกับคุณวัฒนาเจริญจิตนะคะ เป็นนายอำเภอบางบ่อเขาบอกว่า คือพอ

ที่ตำบลคลองด่านอำเภอบางบ่อให้เร่งระบายน้ำในคลองสำโรงลงสู่ทะเลโดยเร็วแล้วเนี่ย

แต่เขาบอกว่าถ้าฝนไม่ตกลงมาเติมอีกเนี่ย
สัก หนึ่งถึงสอง วันก็น่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
แต่วันนี้ตกเติมแล้วนะคะ ตกหนักด้วยนะคะ
เบื้องต้นมีการประสานรถยกสูงจากสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรปราการ
เข้ามาช่วยเหลือคอยรับส่งประชาชนเข้าออกหมู่บ้านแล้วค่ะ
ส่วนความเดือดร้อนเรื่องของอาหารกับน้ำดื่มเนี่ย

ไปดูอีกหนึ่งจุดคุณผู้ชมค่ะที่ชุมชนสายสัมพันธ์หน้าวัดบางบ่อ
ตรงนี้เดือดร้อนไม่แพ้กันเลยนะคะน้ำท่วมเข้าบ้านกันหมด

รายค่ะตู้เย็นไม่อยู่ในบ้านแล้วนะคะ
อยู่นอกบ้านริมถนนนี่ค่ะ
ไว้ในบ้านไม่ได้จริงลอยค่ะต้องเอามาไว้บนฟุตปาดแบบนี้
ชาวบ้านเขาบอกว่าทุกคนก็ช่วยกันเอากระสอบทรายไปปิดกั้น

เพราะปีที่แล้วมีบทเรียนน้ำท่วมวัดไปเลยนะคะเสียหายหนักมาก
ตอนนี้เนี่ยชาวบ้านน่ารักมากนะเขาบอกว่าบ้านไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยวัดก่อน
บ้านเรือนปล่อยท่วมไปก่อนแต่วัดเนี่ยปีที่แล้วมันหนักจริง
เพราะฉะนั้นปีนี้ดูแลวัดก่อนเพราะว่าที่เหลืออย่างอื่น
มันทำอะไรได้มากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะ
อีกหนึ่งหมู่บ้านค่ะหมู่บ้านรัตนธานีซอยสี่ที่ตำบลบางแก้ว
ตรงนี้เขาบอกบางจุดท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรนะคะ

คือชาวบ้านบอกว่าเลิกใช้รถไปเลยนะคะเดินลุยอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ
เวลาจะออกไปทำงานทำมาหากินอะไรทำได้แค่เดินจริง
บางส่วนคือต้องทิ้งบ้านอะเพราะว่าอยู่ไม่ได้ต้องออกไปอยู่ที่อื่นชั่วคราว
เพราะน้ำท่วมเข้าไปในบ้านจนนอนไม่ได้แล้ว
ชาวบ้านบอกว่าจริงแล้วตรงพื้นที่จุดนี้ถามว่ามีท่อระบายน้ำไหมมี
แต่ไอ้ท่อระบายน้ำที่มีมันไม่ได้เชื่อมกับท่อระบายน้ำใหญ่ค่ะ
เพราะฉะนั้นฝนตกลงมาทีนึงเวลาตกหนักๆต่อเนื่องเป็นเวลานานเนี่ย
ยังไงก็น้ำท่วมระบายออกไม่ทัน
เดือดร้อนหลักที่สุดตอนนี้ก็คือน้ำเนี่ยมันท่วมขังมาเนี่ยหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะ
ยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยหรือว่ามาสูบน้ำออกจากหมู่บ้านเลย
หมู่บ้านรัตนธานีซอยสี่ตำบลบางแก้วอำเภอบางพลีนะคะ
ก็ต้องฝากหน่วยงานในพื้นที่เข้าไปดูด้วยเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
พอน้ำท่วมขังนานๆปัญหาหลักๆของชาวบ้านเลยคืออะไรหนึ่ง
ห้องน้ำ เข้าไม่ได้ระบายไม่ได้สอง ครับ
ประกอบอาหารไม่ได้ก็คือเรื่องอาหารกับน้ำดื่ม
อันนี้ต้องฝากคนในพื้นที่หน่วยงานในพื้นที่เนี่ยเข้าไปดูแลนะคะ
กลัวจะมีน้ำเน่าน้ำเสียด้วย และเดี๋ยว จะยิ่งอันตรายต่อสุขภาพนะครับ ใช่ อืม